คุณผู้ชมมาดูเรื่องของลุงคนหนึ่งฮะ

เอาจักรยานของคนอื่นนะครับนี่คือการขโมยรถจักรยาน
คือขโมยคันแรกไปถูกจับได้แล้วนะ
แล้วก็คนที่จับลุงได้บอกลุงเอาไปคืนเจ้าของเขาซะ
แล้วเจ้าของเขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะเห็นว่าลุงแก่แล้ว
โอเคปล่อยตัวไปปรากฏลุงไม่เข็ดไปเอาอีกคันหนึ่ง
ก็เลยเป็นชื่อว่าลุงจะเอาให้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นใบหน้าของลุงชัดเจนเลยนะครับ
มันมาดูจักรยานน้อยก่อน

ไม่เป็นไรหนูขี่ไอ้หนูถ่ายวีดีโอเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละแม่น

เสื้อไอ้นี่ เสื้ออะไรนะ
แก่แล้วนี่ เออมีอายุแล้ว
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จากร้านขายรถจักรยานนะครับก็คือร้านนำชัย
เห็นภาพของคุณลุงคนนี้เดินเข้ามา
ทำทีทำท่าเหมือนจะเลือกดูจักรยานภายในร้าน
แต่แล้วก็เดินออกไปเพราะตัดสินใจไม่ซื้อนะครับ
คือพอออกไปได้เนี่ยคุณไปเอารถจักรยานของคนอื่น
ที่เขาจอดไว้ริมทางยกไปเฉยเลย
นี่คือการขโมยครั้งแรกนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตลาดเทศบาลเมืองอ่างทอง
กลางวันแสกนะครับซึ่งนางมะลิจารุอเนก
อายุหกสิบสองปีคุณป้ามะลิเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าจอดรถจักรยานยนต์
เอาไว้บริเวณหน้าร้านริมถนนโพพระยาท่าเรือ
จักรยานไว้นะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาไป
แต่ก็ถูกลุงคนนี้มาขโมยไปจนได้
เจ้าของร้านนำชัยจักรยานซึ่งเป็นร้านขายจักรยานนี้นะครับ
แล้วก็เป็นร้านที่ลุงคนนี้เขาเดินวนเวียนเข้ามาในร้าน

ลุงคนนี้ได้เข้ามาขอซื้อจักรยานภายในร้านคันละห้าร้อยบาท
แต่คุณเอกชัยบอกไม่มีที่ร้านไม่มีราคานี้นะครับ

เดินไปอยู่หน้าร้านประมาณ สามสี่ รอบวนเวียนไปมานะครับ
ทางด้านคุณเอกชัยเจ้าของร้านก็เห็นท่าทางไม่ค่อยดีแล้ว
น่าสงสัยก็เลยสั่งให้ลูกชายคอยจับตามองดูลุงแกไว้ซิ

ว่ากลัวว่าลุงจะมาขโมยจักรยานภายในร้าน
แต่ปรากฏว่าลุงไม่เอาจักรยานในร้านนะ
ลุงไปคว้ารถจักรยานของนางมะลิที่จอดอยู่ข้างทางไป

แต่ว่าจักรยานคันนั้นยางมันแบน
ลุงก็เลยขี่ไม่ได้ก็เลยจูงผ่านหน้าร้านไป
ทีนี้แหละครับลูกชายของนายเอกชัยก็เลยเดินเข้าไป
คว้าข้อมือของคุณลุงแล้วก็ยึดรถจักรยานเอาไว้
บอกลุงนี่ลุงคิดขโมยใช่ไหม
ถ้าลุงขโมยนะ เปลี่ยนใจทันนะ

ซึ่งตอนนั้นเจ้าของก็คือนางมะลินะครับ
ก็มาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นว่าลุงก็เป็นคนแก่แล้ว
สงสารไม่อยากจะเอาเรื่องปล่อยตัวไป
คิดว่าจะกลับตัวกลับใจได้
ที่ไหนได้คุณ พอไม่ได้จากไม่ได้จักรยานของนางมะลิ

ไปเอาจักรยานของร้านถ่ายรูปไปจนได้หนึ่งคัน
ตอนนี้นะครับผู้เสียหายคือทางร้านถ่ายรูปเนี่ย
นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อเป็นหลักฐานในการติดตามตัวคุณลุงคนนี้

ก็เลยเป็นชื่อเรื่องก็ลุงจะเอาให้ได้นะ
จะทำไม ก็เดี๋ยวโดนจับไงครับ